คือกลับบ้านไปเยี่ยมบ้านเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะครับ
ร้านอาหารโดยพี่ชายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนี่

โอ้โห โอ้โห
บวมปิดสนิทเลยนะฮะ
นี่คือนายนพรัชบุญรัฐนะครับ

สภาพตาเขียวช้ำมีบาดแผลบนใบหน้า

แล้วก็เขายังนอนรักษาตัวอยู่ที่

โดยนายนัทธวุฒิฉลองกลางอายุสามสิบสี่ปี

เล่าบอกว่าแบงค์เนี่ยนะเป็นนักเต้นรางวัลเหรียญเงิน

จากประเทศโปแลนด์เมื่อปี สองพันห้า

กรุงเทพมหานครแต่เมื่อ

กลับมาเยี่ยมบ้านที่ระหารทรายบุรีรำ

ดื่มกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวอำเภอ

หลังร้านนะจนถึงเที่ยงคืน

พอกลับออกมาแบงค์ถูกลุมซะแล้ว

คุณผู้ชมดูนะฮะภาพอาจจะไกลสักนิดนึง

เข้ามารุมทำร้ายเตะต่อย
กระทืบเอาขวดตีเก้าอี้ฟาด

คู่กรณีเนี่ยกันเอาไว้อย่าเข้ามาห้ามนะ
อย่าเข้ามานะเดี๋ยวสวย

แล้วหลังก่อเหตุก็หลบหนีไป
โดยยืนยันว่าทั้งคู่ไม่เคยรู้จัก

ภูวนผาอายุสี่สิบปี

แม่ของแบงค์ครับคือเล่าไปด้วย

สิ่งที่กังวลมากที่สุดคือกลัวลูกชาย

ถูกตีที่หัวหลายครั้งเลย
กลัวลูกจะเต้นไม่ได้อีกเพราะว่า
การเต้นเป็นสิ่งที่ลูกรัก
เขามีความฝันอยากจะเป็นครูสอนเต้น
แล้วก็มีสตูดิโอเป็นของตัวเอง

ตอนที่เขาเป็นรองแชมป์โลกเต้นเนี่ยนะ

มันเป็นกับดักอนาคตคุณแม่เปรียบเทียบแบบนั้น
รู้สึกรับไม่ได้เลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น

เร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

หมั่นไส้จะอะไรกันจะไม่พอใจ
โดยไม่มีสาเหตุก็ไม่ควรจะทำหนักแบบนี้ไหม

จะถามเขาว่ามาทำลูกแม่ทำไม

เขาล้มค่ะของแม่แบงค์ล้มลงไป

คือเขาจะได้ไม่ต้องไปทำกับใครอีก

นี่ไม่ใช่ทุกคนเขามีลูกมีพ่อมีแม่กันหมด

มูลเหตุจริงมันเกิดขึ้นจากอะไร

ในร้านอาหารมาสอบปากคำทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีชายสามคน
ที่เป็นลูกค้าในร้านเดินมาที่โต๊ะครับ
ถามว่าผสมหรือเพียว

เหมือนกับถ้าผมดูตามบทแล้วเนี่ย
คือเขาพยายามจะสร้างมิตรนะถามว่าอ้าวแล้วเป็นเด็กบ้านไหนกันล่ะ
บ้านไหนก็คือคุณอยู่บ้านไหนในตะบนเดียวกันเนี่ย
แต่จู่ชายสองคนในกลุ่มก็เดินอ้อมไปด้านหลังแบงค์ครับ
แล้วใช้แก้วน้ำเอ่ยขวดน้ำเอ่ยรุมตีตรงไหนไม่ตี
เน้นตีที่ศีรษะแล้วก็พูดบอกว่าอยากรู้ใช่ไหมกูเด็กบ้านไหน
กูเด็กบ้านสันติศุขคือบ้านสันติสุขมันคือบ้านหนึ่งในในละหารทรายนั่นแหละ นะครับ ครับ
ซึ่งพนักงานเนี่ยก็เป็นผู้หญิงสองคนนะครับ
ตะโกนขอให้คนช่วยแล้วทั้งหมดก็วิ่งออกจากร้านหลบหนีไป
ส่วนอีกมูลเหตุหนึ่งนะที่สื่อหลายสำนักเขาก็ลงกัน
เขาบอกว่า แบงค์หล่อเกินไป หมั่นไส้หน้าตาดีเหลือเกินนะฮะเอาไปฟังพนักงานในร้าน
หน่อยฮะ ก็คือตอนที่เขาไปตีสนิทอะ หนูมองว่าเขาอะหาผู้ชายที่ยังเหลืออยู่ที่จะไปทำร้ายอะค่ะ กลายเป็นแบบใครก็ได้ที่เขาเห็นณตอนนั้น ก็ดันเป็นแบงค์ที่เหลือผู้ชายคนเดียวนอกนั้นเขาไม่อยู่แล้วมี แต่ผู้หญิง ผู้ชายคนที่ ลักษณะเมากันไหมคะตรงนั้น พวกกลุ่มกลุ่มที่ทำร้ายแบงค์เนี่ย น่าจะเมานะคะเพราะว่าเดินไปแล้วก็ทำแก้วแตก การ
ตะโกนค่ะก็บอกว่ามึงอยากรู้จักกูใช่ไหมกูอยู่บ้านสันติสุข เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทราบตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วนะครับถ้าอยู่สันติสุขจริงนะตามที่เขาประกาศสักดานะคงจับไม่ยากหรอก เออเพราะว่ารู้เนี่ยว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ ก็อยู่ระหว่างการติดตัวมาสอบ เอาให้หนัก ครับ